ผมก็ขับรถไถมาเนี่ยครับ

คือที่เห็นคือเห็นประมาณนู้นนะไม่ใช่เห็นตรงนี้นะ เด็กอะ คือขับรถผ่านมาแล้วก็เห็น เอ่อเด็กเขาจะเล่นอยู่ประมาณซาเล้งนะครับซาเล้งถึงท้ายรถเก๋งนั่นแหละเขาจะเล่นกันอยู่ อ่า อ่าเห็นเห็นเห็นนะครับ

ต่อไปก็ไม่เห็นละ แล้ว ก็จริงๆ ไม่เจออะไร ใช่ไหม
อย่างเงี้ยมันยังมีอ้อยเยอะไง อ่า ตอนนั้นอะเราเราถ่ายรถ
เนี่ยเรามีเห็นรถกระบะหรือรถอะไรแปลก
ลกๆที่วิ่งผ่านไปไหม ไม่ ไม่นะ

ช่วงนั้นก็ไม่ไม่มี อะไรที่แปลก ผ่านเข้ามาเลย ไม่เห็นครับ

ครับอืม อ่า แต่ถามว่าผมเห็นใครเอาไปก็คงไม่เห็นเพราะว่าอ้อยมันเต็ม